จากงูไปดูน้องเหมียวกันบ้างนะคะ
คือบ้านหลังหนึ่งเขาไม่ชอบเหมียว
แต่มีแมวของเพื่อนบ้านเนี่ยชอบมาอึ
ชอบมาอุจจาระอยู่บริเวณบ้านเขา

คือต้องไล่จับกันตลอดเวลานะคะ
แล้วเหตุการณ์จากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
เป็นเรื่องจนได้ค่ะ นี่คือแมวของเพื่อนบ้าน
ถูก แล้วก็มาติดเหล็กดัดอยู่ตรงนี้
นึกว่าเป็นเหล็กดัดลายแมว ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แล้วเป็นแมวตัวเป็นที่มันซุกซนมากนะคะ
จนกระทั่งว่ามันคงตกใจอะค่ะ
ตกใจจากการที่โดนไล่อะมันก็เลยหนีมาทางเหล็กดัดตรงนี้
แต่ก็หนีไม่พ้นก็เลยติดเหล็กติดเหล็กอยู่อย่างนี้นะคะ
เป็นเรื่องเลยล่ะค่ะพี่กู้ภัยก็เลยต้องมาช่วยกันนะคะ
ใช้วิธีการตัดเหล็กดัดออกค่ะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยบอกแม้จะไม่ชอบแมวก็ตามนะ

ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วแบบนี้จะไม่ช่วยไม่เหลือ
เขาก็ตามพี่กู้ภัยให้มาช่วยตามจับช่วยลงมาให้มันได้เนี่ยนะคะ
ซึ่งหญิงสาวคนนึงเนี่ยเขานำคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เล่าให้ฟัง
เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าบ้านเธอไม่ได้เลี้ยงแมว
แต่แมวที่เข้ามาติดกับเหล็กดัดเนี่ยเป็นแมวเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านตัวนี้ไม่รู้ติดใจอะไรบ้านเธอนะ
ชอบมาเหลือเกินเข้ามาพังต้นไม้บ้างล่ะ
เข้ามา มาอุจจาระ

บางทีก็กัดนกในบ้านของเธอตายด้วย

เธอก็พยายามไล่ไล่มันกลับไปนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เธอก็ไล่มันกลับไปเหมือนที่เคย

ก็เลยหนีตะเลิศขึ้นไปนะคะจนไปติดอยู่ที่เหล็กดัดนี่แหละ

สุดท้ายค่ะก็เอาล่ะช่วยเหลือลงมาได้นะคะ

เจ้าของบ้านหลังนี้ก็เลยไปบอกเจ้าของแมว
บอกว่าช่วยดูแลมันให้ดีหน่อย

ถ้าไม่ได้มีการพูดคุยกันแบบว่า

อันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงนะ

เพราะฉะนั้นก็นะหาจุดที่ลงตัวซึ่งกันและกัน
ใช่นะคะชาวเน็ตเองเขาก็มีความคิดเห็นเรื่องนี้
เพราะว่าก็มีทั้งธาตุแมวแล้วก็มีทั้งคนที่ไม่ชอบ

ใครที่เลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสัตว์อื่นก็แล้วแต่
ก็ดูแลเขาให้อยู่ในพื้นที่แล้วกันนะคะ
หลักมันต้องให้คนในการคุยดูแล
เพราะสุนัขแมวมันคุยภาษาคนไม่รู้เรื่อง
บางทีมันเห็นมันชอบมันก็วิ่งป่วนไปหมดเลย